ทีนี้กลับมาเรื่องของโควิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ

หลายคนก็บอกว่าพระเอกตัวจริงต้องคือวัคซีน
วัคซีนละเหี่ยใจเก็บไว้ก่อนค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่ากระชายขาว
โอ้โหหลายคนบอกว่ากินแล้วเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนี่ค่ะ
ธรรมดานะดาราก็เอากับเขาด้วย
พาไปดูคนแรกก่อนเลยค่ะคุณสุนารีราชศรีมา

สุดท้ายนี่พี่สุนารีทำไงคะ กระเทียม
แล้วจู่แบบคือแกรักษาแป๊บเดียวแกหายเลย
หลังจากที่หายโควิดแล้วก็ออกมารีวิวค่ะรู้ไหม

น้ำต้มสมุนไพรนี่แหละค่ะที่เป็นตัวชูโรงของแกนะคะ

น้ำต้มสมุนไพรหลากหลายชนิดมีทั้งขาตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
กระเทียมต้มกับน้ำเปล่าแล้วเอาไว้ทำไมไม่ใช่กินนะจ๊ะไว้

สูดค่ะสูดให้เต็มปอดนะสูดเข้าไปให้เต็มปอดนี่

อันนี้เป่าให้หายร้อนนิดหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งจะสูดค่ะ
สูดเข้าไปนะคะดูอีกทีไหมแกรีวิวยังไงเชิญค่ะ

ครอบอย่างนี้แล้วก็สูดเข้าปากปล่อยออกจมูก สูดเข้าจมูกปล่อยออกปาก
เต็มที่เลยนะไม่ต้องไปอาย
สดให้เต็มที่เลย ทำแบบนี้ค่ะ ทำได้ทุกเช้าดีมาก
พยายามทำนะคะมันง่ายๆอยู่กับบ้านเรานี่แหละ
มันจะหอมไปทั้งบ้านเลยฟุ้งไปทั้งบ้านเลย นะคะ

แกสูบเข้าไป

เหมือนสูตรเส้นก๋วยเตี๋ยวอะเส้นยำ ซูดเข้าไปซูด
แล้วก็หายใจออกขอให้มันเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ
ใช่เข้าปอดเต็มเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นปอดก็จะได้รับสมุนไพรเต็มเลยค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณฝนธนสุนทรนี่ก็เหมือนกันค่ะ
น้ำสมุนไพรแปดเซียนทำขายออนไลน์จ้ะ
อัดคลิปรีวิวแบบนี้ถามว่าน้ำต้มสมุนไพรแปดเซียนเนี่ยคืออะไร
เป็นน้ำสมุนไพรต้มกับใบเตยกระชายเป็นส่วนผสมหลัก
ดื่มแก้หวัดสองหม้อที่เห็นน่ะนั่นตรงนั้นนะคะ
เป็นน้ำสมุนไพรที่ต้มสำหรับส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ
คุณฝนเองก็บอกว่ายังหวั่นอยู่เลยว่าสองหม้อนี้
อาจจะเป็นสองหม้อสุดท้ายก่อนจะมีการล็อกดาวน์หรือเปล่า
เพราะคือถ้าเกิดว่าล็อกดาวน์ก็จะออกจากบ้านลำบากไง
จะไปส่งลำบากนะคะนี่เป็นสูตรของคุณฝน
สูตรแปดเซียนใส่อะไรบ้างไม่ได้บอก
แต่ที่แน่หนึ่งในนั้นคือพระเอกชูโรงคือกระชายนะคะ ครับ
อีกคนหนึ่งนี่ก้ามปูจ้ะพระเอกนี่คุณอ้ำอธิชาตินะคะ
ล่าสุดก็กลายเป็นเจ้าพ่อสมุนไพรไปอีกคนหนึ่ง
ปุ้ยมองที่สมุนไพรลูกอย่ามองที่อื่นมองสมุนไพร
มองไปที่กล้ามแกก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะน้ำปั่นผักสมุนไพรดื่มเองที่บ้านทำแบบนี้นะคะ
คือวัตถุดิบมันมีหลายอย่างแต่เอาหลักเลยคือกระชายขาวเหมือนกันนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ทำทานเองที่บ้านและยังทำขายทำบริจาคทำแจก
ในช่วงโควิดระบาดหนักแบบนี้จ้ะนั่นไงนะ

ให้มันมีแบบสรรพคุณออกมาก่อนนะ

ป้าเชง แล้วของพี่อ้ำเนี่ยเวลาดื่มเขาจะดึงข้อไปด้วยนะ

ขนาดนั้นเลยนะฮะ ผมไม่หล่อ ไม่หล่อ เออนะฮะ
ส่วนอีกสองคนลูกทุ่งตัวแม่เลย

เหงื่อน่าจะออกมาเป็นกลิ่นกระชายแล้วล่ะ
พี่ตั๊กสิริพรกับพี่ฮายอาภาพร
โอ้โหดื่มกระชายเป็นว่าเล่นเลย
แนะนำบอกให้หลายคนลองดูสินะ

แล้วก็พระเอกของงานคือกระชาย

เอาผ้ามาคลุมเหมือนอบซาวน่า
แล้วสูดเข้าไปสูดดมเข้าไปกลิ่นกระชายเนี่ย
เขาบอกหายหวัดคือทำคล้ายกับพิสุ
ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนแม่หลังคลอดอยู่ไฟอะ

ส่วนพี่ฮายบ้างไหมพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์คนนี้นะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่เขาเอาหมดนะฮะ
เอากระชายมาต้มอบตัวทำน้ำกระชายปั่นเป็นกระชายมะนาว

อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ถูกถูกไหม เออตัวเองไว้ก่อ

หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกันค่ะ ทำเป็นกระโจมอะ คล่อมอย่างนี้เลย

พี่ฮายบอกว่าอะไรที่เขาบอกว่าป้องกันโควิดนะฮะ
ทำหมดกินหมดโดยเฉพาะกระชายขาวนะฮะ
ถ้าใครตามพี่ฮายไปซื้อของในตลาด
ถ้าจะซื้อกระชายให้เดินแซงไปก่อนนะ

ต้องแซงแกไปก่อนแล้วแกเอามาปั่นดื่มทุกเช้านะฮะ

รวมทั้งอยากจะบอกว่าป้องกันตัวเอง
ก็ดื่มซะแบบพี่ฮายฮะ

ตรงนี้อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆเลยอ้าว
โอเคเตียงโรงพยาบาลเต็มหรืออะไรก็อยู่กับบ้านก็ได้
สมุนไพรบ้านเราเยอะแยะมากมาย
ทำไปเถอะอบตัวลมควันกัน
พี่ปั่นน้ำกระชายต้มน้ำขิงกิน
ใส่น้ำตาลทรายแดงอะไรอย่างนี้ทำเถอะหนู

ถึงถึงเป็นพี่ว่ามันก็ต้องมันก็ต้องแพ้เรา
ถ้าไม่เป็นมันก็ล้างมันก็ดีกว่า